ทหารเนี่ยเมาแอเลยซิ่งรถกระบะพุ่งชนรถที่จอดข้างทางสองคัน
เหตุนี้ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
คุณผู้ชมแล้วไปวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของทหารนายนี้นะ
ขึ้นเท่าไหร่รู้ไหมฮะ สามร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ คือเมาหนักมากครับเท่าไหร่คะ โอ้โฮ เยอะมากอะ
แต่ตอนที่นักข่าวหรือว่าตำรวจสอบปากคำเขายังพอจะให้การได้นะ
ยังเหมือนควบคุมสติได้ดีแต่ปริมาณแอลกอฮอลในเลือดเยอะเลยนะครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณถนนสุรนารายแยกบ้านโป่งยออำเภอวังเพลิง ตำบลวังเพลิง
อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรีนะครับ
ตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบรถกระบะอิซูซูสีดำสองคัน
ตกข้างทางสภาพพังยับเยินเลยนะครับ
พยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
รถกระบะอิซูซูสีดำจอดริมถนนอยู่ท้ายรถเก๋ง

แล้วจู่ฮะรถกระบะอิซูซูสีดำอีกคันนี่แหละครับ
คันต้นเหตุขับมาด้วยความเร็วสูง
สายไปสายมาพุ่งชนท้ายรถกระบะที่จอดอยู่อย่างจัง
แล้วรถทั้งสองคันเสียหลักตกลงไปข้างถนนนะครับ
จากการตรวจสอบในรถกระบะคันที่เขาจอดอยู่ดีแล้วเขาถูกชน
พบว่ามีผู้บาดเจ็บห้าคนคุณ
และมีผู้เสียชีวิตคาที่อีกหนึ่งคน
คือนางอำนวยสุขสำราญอายุห้าสิบสี่ปี
คุณป้าอำนวยสภาพขาซ้ายขาดกระเด็นนะฮะ
โดยคนเจ็บทั้งหมดก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโคกสำโรง
และเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาเก็บศพของคุณป้าอำนวยนะครับ
ทีนี้คนขับรถกระบะคันก่อเหตุนายบุญสมนาคคำ
เป็นทหารยศสิบเอกรับบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ

พูดจาเนี่ยพอจะรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะครับ
ตำรวจตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกาย
โอ้โหคุณมันขึ้นตื๊ดเลยฮะ
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เกินกว่ากฎหมายกำหนดแน่นอนฮะ

มันเร็วมาก แล้วมัน
มันเร็วตอนที่เรารับผิดชอบมัน ไม่ได้
ตอนไหนครับ
พี่ขับมาตรงปกติใช่ไหมพี่ ใช่ครับ

รถกระบะคันดำนี่เขามาไงครับพี่ เขาเลี้ยวเขาเลี้ยวหรือไงครับเขาหรือเขาจอดอยู่ข้างทาง

เมาแล้วขับนะคุณนะ